นับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจ

ปิกอัพดีสุด สวัสดีค่ะ

อักษรย่อยังไม่จบจริงเนาะ

คนโทรศัพท์ไปหาคุณหน่อยบุษกรเยอะเหลือเกิน
อักษรยอดจากรายการข่าวใส่ไข่

เราขอโยนความผิดให้ทั้งหมดแม่แองจี้เฮสติ้ง

กลงของคนในสังคม หนูเป็น

ไม่ต้องคุณแม่ พอเสร็จพี่เคนเนี่ยที่คุณแม่ที่ที่ไม่ใช่เราเราไม่พูดถึงเนี่ย
คนมาถามต่อ วันนี้คุณมดดำมาจะพูดเรื่องคุณใหม่คุณเจนนี่ไหม นั่น ไง โอ้ โหเรื่องนี้คนอยากรู้เยอะ
ฉันไม่ได้สนิทกับเจนนี่ฉันจะไปรู้ไงนี่ไงแม่นี่ไงไปออกกำลังกายกับเขา

จอดเด็ดไปไงเปิดตัวแฟนไง เออเงียบเลย ใครพี่ม้าเหรอ จริงปะเนี่ย ไปซักไซเขาจะต้องเปิดอย่างเงี้ยเหรอ นางไม่ได้เปิดแอนจี้แบบว่า แฟนนางคนไหนเธอ อ๋อหนุ่มตีเด็กๆกันนะ โอ้คุณแม่ตีไงหนุ่มตีไง เออแล้วมันก็ อยู่ใน
ไอจีพี่ม้าเอง ปรากฏว่าเหมือนเซอร์ไพรส์อึ้ง อึ้งกิม ตกใจ เรื่องเจนนี่เลยไม่เล่าเลย ปาดผมตลอด ลืมแล้วลืมแล้วใหม่รัชดา เออ ต้องปาดผมด้วยปาดผมหน้าด้วย ตายแล้ว เอาทำไมพวกเธออย่างเงี้ยล่ะ โอ้นะอ๋อแอปมาเลยแอปพารามาย เอางี้
แอปคารามายแอปคารามาย เอามาเลย วันเลยเขาบอกให้กิน พี แปดสิบนิดนึงได้หลับลึก เช้ามาจะได้เล่าข่าวได้อะไรแบบนี้เนาะ พี่มดก็กินทุกวัน กินขวดกลางไปเลย ขวดเล็กเนี่ยเหรอ เออ ๆ พี แปดสิบนิดนึง อันนี้ดีกว่าพี่ กินขวดกลางไปเลย หลับ
คืนแน่นะไม่ใช่ เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวข่าวคุณเจนี่กับคุณมิกกี้เดี๋ยวก็คุณใหม่เดี๋ยวค่อยมาเล่าเดี๋ยวพี่มดดำมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ ฮะ
ข่าว พี่ข่าว พี่ หนูไม่ได้ เจอทุกวัน บางทีเวลาหนู ไปหนู ไปออกกำลังกายอะจริงแต่ก็ไม่ได้เจอพี่เจนที่นั่น เออพี่เจนเขาก็มาบางวันมา ออกมาเก็บจี้ให้แอง จี้เล่า ที่จริงหนูเจอเขาทุกวันเนี่ยหนูควรจะเล่านะลูก เหรอหนูไปออกกำลังกายกับเขาอ๋อเหรอ เขา แต่งงาน

ใหม่รัชดาสิ เขาไม่เขาโยงกันไปเองหรือเปล่าคุณแม่ โอ้ตาย แอง จี้ หนังหน้าอย่างหล่อนมันบริสุทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอหนังหน้าอย่างหล่อนเนี่ยฮะหนังเฟสอย่างหล่อนเนี่ย เดี๋ยวรอฟังจาก ปากพี่ใหม่ นะ ฉันชอบการรับไม่หนูก็พยายามโยงเอ๊ยยังไงตกลงเท้าของใคร
ใครด่าใครส้นตีนเออขอโทษนะเท้าของใครส้นเท้าใครคุณแม่งงไปหมดคนก็ถามหนู เดี๋ยวมาเล่าแองจี้ก็รู้เดี๋ยวคุณผู้ชมมาฟังแล้วกันเอางี้ จริงอยากรู้เรื่องใหม่ๆเรื่องเก่าๆไม่อยากรู้ อยากรู้เรื่องใหม่ๆ ฮะ อันนี้
รื่องใหม่ อะสรุปใครเป็นผู้จัดการเขาบอกว่าเจนนี่
เปลี่ยนผู้จัดการเมื่อก่อนเป็นใหม่รัชดารับหมดใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วทุกวันนี้ใครรับรู้ไหม แม่ ใครรับ

ยังดูแลฟิตเนสอยู่ใช่ไหมล่ะอยู่อยู่อยู่เมื่อเช้าก็เจอเห็นคุณแม่อยู่ คนดูแลพี่พี่เจนี่ไม่ใช่เหรอ ไอ้เรื่องคิวข่าวไม่รู้แต่ว่าคุณแม่เนี่ยดูนายวันวันแต่เพื่อน
เขาก็ออกมาแถลงข่งแถลงข่าวกันแล้วนี่ เอามานี่ก่อนจะไปถึงข่าวนั้น
คุณผู้ชมอดใจรอนิดนึงฟังข่าวอื่นก่อนนะคะ
วันนี้ มีกรณีสื่อของประเทศอังกฤษก็นำเสนอข่าวบอกว่ามีนักท่อง
เที่ยวเนี่ยนะคะชาวอังกฤษวัยสิบเก้าปี
เขาบอกว่าเขามาเที่ยวที่จังหวัดสุราธานีมาเกาะเต่า
ก็แจ้งว่าถูกมอมยาแล้วก็ถูกข่มขืนบนเกาะเต่าจังหวัดสุราธานี
เหตุเกิดบริเวณหาดไซรีตำบลเกาะเต่านะคะ

โดยได้เข้าแจ้งความไว้กับตำรวจสพเกาะพงันเรื่องเกิดบนเกาะเต่า

แต่ว่าแจ้งความที่เกาะพงันไม่รู้ยังไง
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจโทสมศักดิ์หนูรอด
กล่าวบอกว่าการแจ้งความที่เกิดขึ้น
นักท่องเที่ยวสาวคนดังกล่าวได้มาแจ้งความไว้ที่สพเกาะพงัน

โดยเป็นการแจ้งเรื่องของหาย
ก็คือว่าเงินสด สามพัน บาท บัตรกดเงินสด สี่ ใบ
ซึ่งทางตำรวจสพเกาะพงันก็ได้รับแจ้งลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ผู้เสียหายก็บอกว่าเหตุเกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาบนเกาะเต่า
แต่ไม่ได้มีการแจ้งว่าถูกข่มขืน
แต่กลับมีการนำเสนอข่าวว่าเจ้าตัวถูกข่มขืน
ซึ่งตนเองก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดผู้เสียหาย
ไม่แจ้งความในท้องที่ที่เกิดขึ้นก็คือสพเกาะเต่า

เพื่อที่ตำรวจจะได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุได้ทันท่วงที
แต่กลับปล่อยเรื่องผ่านมาเดือนเศษค่ะ
ทีนี้ก็ไปให้ข่าวกับทางสื่ออังกฤษ
ซึ่งตนเองกำลังทำรายงานชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
ต่อพันธบรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรสุราธานีนะคะ

นางซาร่าแม่ของหญิงสาววัยสิบเก้าปี
ที่อ้างว่าถูกข่มขืนที่เกาะเต่าเกาะพงันเนี่ยนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านไลฟ์สดทางเฟซบุ๊คของคุณสุทธิชัยหยุ่น
สื่อมวลชนอาวุโสนะคะเฟซบุ๊คสุธิชัยหยุ่นก็บอกว่า
ลูกสาวของตนยืนยันว่าถูกข่มขืนจริง
แต่วันเกิดเหตุยอมรับว่ามีการแจ้งความ
แต่ไม่ได้แจ้งความว่าโดนข่มขืน
เพราะว่าขณะนั้นลูกสาวอยู่ในพวังของฤทธิยาที่สูง
ถูกใส่เอาไว้ในเครื่องดื่มค่ะ
ประกอบกับต้องรีบเดินทางไปเกาะพงัน
แล้วก็ลูกสาวคิดว่าถ้าจะแจ้งความแจ้งที่ไหนก็ได้
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งที่สพเกาะพงัน
เพราะว่าได้จองตัวเรือเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว

นางซาร่าก็บอกต่อไปบอกว่าขณะนี้เนี่ย

ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญแล้วก็เชื่อว่าเพียงพอแล้วด้วย
โดยหลังจากนี้เนี่ยตนก็จะเดินทางกลับมาเมืองไทยเพื่อมาแจ้งความค่ะ
ซึ่งได้รับคำยืนยันจากเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
ว่าจะดูแลความปลอดภัยให้เป็นอย่างดี
แต่ว่าเขาจะไม่ยอมให้ลูกสาวเขากลับมาประเทศไทยแล้วอย่างแน่นอน
คือมันไม่ปลอดภัยแล้วถูกต้องไหมเขาความคิดของเขา
ใช่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าลูกสาวตนเนี่ยสร้างเรื่องหรือเปล่า
เพื่อแบบว่าทำให้ประเทศไทยหรือว่าเกาะ เต่าเสียหาย หรือเปล่าเสื่อมเสีย เออ
ซาร่าก็ยืนยันบอกว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
เพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ลูกสาวของตนต้องทำแบบนั้น
แล้วก็ก่อนเกิดเหตุลูกสาวได้ไปเที่ยวที่เกาะพีพีอย่างมีความสุข
แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของลูกสาวเขาเปลี่ยนไปในทางที่มันแย่
แล้วก็นางซาร่าเองก็ยังตั้งข้อสังเกตบอกว่าในพื้นที่เกาะเต่าเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของมาเฟีย
แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะคะ
แต่คดีต่างที่เกิดขึ้นในเกาะเต่าก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้รับการสอบสวนอะไรทุกอย่างมันก็เงียบไป

แสดงว่าซาร่าคือฝรั่งเขาก็ไปดูย้อนหลังเหมือนกันว่าเกาะเต่าเนี่ยเคยมีประวัติอะไรบ้างอย่างนี้หรอ
ประมาณอย่างนั้นค่ะก็ต้องรอต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง
ตอนนี้ผู้เสียหายกลับไปที่อังกฤษแล้ว
กลับไปแล้วค่ะ แต่เขาจะไม่มีวันกลับมาอยู่แล้ว
ที่มีเสื้อที่มีดี แม่จะมา ตัวคุณแม่จะมา
ตัวคุณแม่จะมาแจ้งความคดีนี้
มาดูที่นครปฐมบ้างนะคะ
เกิดเหตุที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ
ท่านรองผู้กำกับสอบสวนที่สพกำแพงแสนก็บอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายหนึ่งราย

ก็เลยเข้าไปดูที่เกิดเหตุนะคะ
ไปถึงที่เกิดเหตุก็อยู่กลางไร่ข้าวโพดเลยค่ะ
ก็พบชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
เสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินแล้วก็กางเกงขายาวลายพรางสีดำ

แล้วก็สวมหมวกไอ้โม่งคุมหน้ามิดชิดเลย

ซึ่งเป็นแพทย์ประจำตำบลห้วยหมอนทอง

พบว่านางกาญจนาเทพสุวรรณซึ่งเป็นลูกบ้านเนี่ยได้เปิดดูกล้องวงจรปิดในมือถือ
แล้วก็บอกว่ามีคนร้ายเป็นชายสองคนเข้ามาในบ้านเพื่อจะมาลักทรัพย์
และคนร้ายได้ตัดสายไฟของกล้องวงจรปิด
ซึ่งจึงประสานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจที่ตำบลห้วยหมอนทองเนี่ย
และนายประยุทธ์ซึ่งเป็นแพทย์ประจำบนเนี่ยนะคะเขาเป็นอสเขาก็เลยมาด้วยกันนะคะ
ล้อมจับคนร้ายทั้งสองขณะที่แสดงตัวแล้วนะแสดงตัวเพื่อจับกลุ่มคนร้ายทั้งสองคนเนี่ย
คนร้ายก็วิ่งออกมาจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณสี่ร้อยเมตร
แล้วคนร้ายชักปืน สิบเอ็ด มมยิงใส่เจ้าหน้าที่สองคนเนี่ยสามนัด
นายประยุทธ์สังทองถือว่าเป็นแพทย์ของตำบลหมอนทองแพทย์ประจำตำบลนะฮะ
ก็เลยยิงต่อเขาเรียกว่าป้องกันตัวกลับไปสามนัดเหมือนกันไปเข้ากลางหลังคนร้ายหนึ่งนัด
ซึ่งเป็นเหตุให้เขาเสียชีวิตขณะที่อีกคนนึงที่มากับผู้ตายเนี่ยนะคะ
วิ่งตามกันมาเนี่ยได้หยิบปืนของผู้ตายแล้วก็วิ่งข้ามคลองไป
แล้วก็ไปจี้เอามอเตอร์ไซค์ของนายกรุงใจตรงเนี่ยขี่หลบหนีออกไปทางจังหวัดนครปฐม
นี่นะฮะนายปรากฏว่าเรื่องมันมาพีคตรงนี้ค่ะ
ว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาคือที่เขาที่เขายิงป้องกันตัวเนี่ยนะฮะ
ว่ากันต่อไป แล้วก็จะเร่งดำเนินการจับกลุ่มตัวคนร้ายที่หลบหนีไปมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ นั่น
นี่ก็เป็นข่าวที่ เหมือนเวลาเราขับรถสมมุติว่าขับรถชนคนตายเนี่ย
จะเจอคำนี้ขับรถชนผู้อื่นตายโดยประมาท
บางทีเขาวิ่งมาชนรถก็ผิด

ตอนนี้ทุกคนมีสื่อในมือหมดเห็นไหมฮะแต่อันนี้เขายอมมอบตัว

วันนี้สิ่งที่เขากลัวมากกว่าสื่อคือทุกคนมีโซเชียลหมด
ทุกคนมีกล้องหมดโทรศัพท์ทุกคนสามารถถ่ายได้หมดว่าใครทำอะไร

จำไว้นะแองจี้แอปแออย่างหล่อนเนี่ยระวังไว้
หนูว่าที่น่ากลัวกล้องคือคุณแม่มดดำนี่แหละ คุณแม่มดดำรู้ลึกยิ่งกว่ากล้อง กล้องยังแบบยังมีมุมที่ ทำไม

คุณแม่มดดำนี่ยิ่งกว่ามุมอับไม่มีเลยค่ะทุกอย่างกระจ่าง
กระจ่าง จากการ ทำงาน จากการทำงานนี้เราครบสองปีไปแล้วใช่ป่ะ รายการเรา จะเข้าปีที่สามใช่ไหม ฉันค้นพบว่าเธอนั่นแหละ ตัวดี ที่สุด เธอ เป็นคนที่ รู้ รู้ ข่าวรู้รอบรู้ลึก มาก กระจ่าง แจ่มชัดเคลียร์ฮะ โอ้จะเข้าปี ที่สาม แล้ว อุ้ยสามแล้ว เธอนั่นแหละ อีตัว แสบ ทำไมอย่างนี้ล่ะ ไม่มีใครเข้าข้างแองจี้ เลย อะ อืม นะมันมีก
กรณีกรณีหนึ่งนะฮะมันเป็นกล้อง

ไปจอดที่คนพิการ แล้วก็บอก อ้าง อยู่ดีๆทุกวันนี้มาเป็นคลิปที่มีคนพูดถึงเยอะภายในวันนี้นะฮะอืม อ่าเห็น ในคลิปแล้วก็ด่ายาม

ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนพูดถึงเยอะโดยอ้างว่าตอนแรก

แล้วก็บอกว่าเพื่อนถ่ายคลิปไว้ให้
ก็มีการโต้เถียงกันเรื่องที่จอดรถคนพิการเนี่ยที่กำลังเป็นกระแสสังคมอย่างหนักเนี่ย
ได้เปิดเผยคลิปเห็นไหมฮะอีกมุมหนึ่ง
ของกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าที่เกิดเรื่องเนี่ย
พบว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเสร็จ
เห็นรถเก๋งสีขาวเนี่ยเข้ามาจอดแล้วพบว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปพูดคุยด้วยนะฮะ
จอดไม่ได้ แล้วก็มีการโต้เถียงกับเสื้อผู้หญิงเสื้อสีดำที่นั่งมาด้วยเนี่ย
อยู่ในรถสักพักนึงก่อนจะเกิดเหตุการณ์ต่าง
ตามมาตามคลิปเลยคุณดูนะฮะ เห็นไหมฮะน่ะ
พื้นสีน้ำเงินนี่มันต้องเอกใจแล้วมันไม่ใช่ นี่ เห็นไหม เจ้าหน้าที่ก็เดินไปคุยฝั่งนั้น

โดยนางสาวสริยาพรเกิดทองเนี่ยเปิดเผยผ่านรายการรายการหนึ่ง
ช่วงบางตอนว่าวันที่เกิดเหตุจริงแล้วเกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคม
รอปภก็ยังไม่ให้ขึ้นจึงวนหาที่จอดรถด้านล่างหลายต่อหลายรอบ
พอเห็นมีรถกำลังจะออกก็แน่นอนด้วยสัญชาติยานคนขับรถ
ก็รอที่จะเสียบนะฮะแต่ไม่เห็นเอาตรงนางก็ปฏิเสธว่า
นางไม่เห็นป้ายคนพิการจึงคิดว่าจอดได้
ไม่ทันเห็นพื้นสีฟ้าที่มีสัญลักษณ์เพราะว่ารถคันก่อนก็จอดอยู่
นึกออกไหมคิดแต่ว่าเราดีใจเหมือนเวลาคนหาที่จอด
ถอยปั๊บรอเลย เราก็รออยู่เนี่ย
แล้วก็รถเขาก็จอดอยู่เมื่อเลี้ยวเข้าซองถึงได้เห็นสัญลักษณ์
แต่รอปภโบกให้จอดกระทั่งรอปภมาถาม
มาถามด้วยนะฮะมีคนพิการหรือไม่
จึงถามกลับไปว่าคันก่อนมีคนพิการหรือเปล่าล่ะ อืม
คันก่อนหน้านี้มีคนพิการหรือเปล่าล่ะหรือมีคนพิการหรือไม่
ได้รับคำตอบว่ามีผู้สูงอายุแล้วผู้สูงอายุนั้นก็ถือไม้เท้า
แต่ขนาดที่รอเข้าซองปกติหันไปเห็นป้าคนหนึ่งขับเบ้นมา
มั่นใจว่าไม่มีลักษณะพิการดูทุกสิ่งทุกอย่างแข็งแรงดี
แต่รอปภไม่ทักท้วงจึงเกิดคำถามตามคลิปนะฮะ
ส่วนนายวิชิตพรมกิจดีหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยเนี่ย
ซึ่งเป็นคู่กรณีเล่าเหตุการณ์ว่าจริงแล้วเหตุการณ์ก็เกิดเวลาใกล้เคียงกันแหละสิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ไม่ใช่ใกล้เที่ยงตามที่กล่าวอ้างเป็นช่วงจังหวะที่ตนเนี่ยลงมาตรวจพอดี
ก็ได้เจอผู้สูงอายุลูกค้าประจำจึงเข้าไปบริการ
ก็คือคนนั้นคงจะมาประจำ คือคำว่าก็คือผู้สูงอายุก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์จอด คนแก่มีสิทธิ์จอด มีสิทธิ์มีสิทธิ์ใช่ค่ะ
ที่คนพิการได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นห้างดังห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเอ็ม
คนแก่ที่แก่ที่ใช้ไม้เท้า วิวแชร์แม้เขาจะสดใส ถูกเขามีสิทธิ์จอดนั่น
ก็คิดว่าในรถน่ะมีคนพิการ

ส่วนที่บอกว่าตัวเองรับเงินลูกค้าประจำนั้นน่ะ

ขนาดนั้นเมื่อหันหลังไปเห็นคนในรถเก๋งขาวลงมาสามคน

ถ้ามีผู้สูงอายุยังพอแบบว่าอรุมอร่วยได้

จึงบอกว่าเป็นช่องผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการนะฮะ

ตอนนั้นผู้หญิงอีกคนที่มาด้วยในรถก็เลยพูด

อาคารตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้
รอปภคนนั้นมันไม่ยอมเปิดให้ฉันจอด
มันก็เลยเป็นที่มาที่มาของคลิปนี้ทั้งหมด
ว่าโอเคหมายถึงว่าพยายามจะเข้าไปบอกแล้วนะว่า
ตรงนี้เขากั้นไว้ให้สำหรับคนสูงอายุแล้วก็คนพิการ

อาคารตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้
ไอ้รอปภคนนั้นมันไม่ยอมเปิดให้จอด
นี่คือสิ่งที่เขาโต้ตอบกลับไป
เราไปฟังเสียงรอปภที่อัดคลิปขอโทษกันสักนิดนึงฮะ อ้าวมีขอโทษด้วยเหรอ เดี๋ยวนะอะอะ สวัสดีครับ เอ่อวันนี้ผมได้มา พูดคุยกับลูกค้ากับปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ก็พอ
ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไว้หลายอย่าง ซึ่งมัน ถือว่าผิดครับ
หรือว่าผิดว่าผมได้ลงเฟซลงอะไรไป ก็ ก่อทำให้ก่อเกิดความเสียหายกับลูกค้า
ซึ่งวันนี้ผมอยากจะมาขอโทษกับลูกค้า
ที่แชร์ออกไปให้งดแชร์

คือทำให้เขาก่อเกิดความเสียหายครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ ใช่คือเรา

ทุกคนวันนี้มันมีสื่อในมือหมดไหม

แต่อยู่ในหน้าที่ก็อาจจะผิดถูกต้องไหม ไก่ ใช่ค่ะ

มันผิดผิดยังไงโอเคแชร์ผิดแต่ว่าที่ไปไปพูดว่าไม่ให้
จอดไม่ผิดนะ ถ้าแชร์ผิด อันนี้ก็เป็นปกติ เขาทำตามหน้าที่ถูกต้อง แต่วันนี้เขาออกมาขอโทษเพื่ออะไร เขาขอโทษหมายถึงที่เขาแชร์เขาพูดในลักษณะที่เขาแชร์
เพราะมันเป็นบุคคลอื่นใช่ไหมที่ไม่ได้เป็นผู้ทำ

เพราะว่าเขาอยู่ในหน้าที่ของเขาดังนั้นเขาก็ต้องดูแลสถานที่จอดรถตรงนั้นเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วค่ะ
เนาะจริงแล้วแต่ก็คนจอดรถ คนจอดรถจริงก็ต้องก็ต้อง

ใช่ไม่จะจอดรถได้แต่ก็มันก็ไม่น่าไปโมโหเขาเพราะว่าเขาก็ทำตามหน้าที่เขา
คงไม่รู้เว้ย

หมอให้ทำใจแล้วนะสำหรับพลทหารคชา

ที่โดนซ้อมที่โดนเขาเรียกว่าซ่อมใช่ไหม

แล้วก็มีการจะไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมว่าพยายามฆ่าด้วยนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียด
เอามาค่ะ เหมียวเล่าเลย มาที่เรื่องพลทหารคชาค่ะท่านผู้ชมคะ
เป็นทหารสังกัดหน่วยทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรีก็ถูกรุ่นพี่สามคน
รุมทำร้ายร่างกายจนต้องส่งตัวไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลอนาธมหิดล
ก่อนจะพบว่ามีอาการหัวใจหยุดเต้นตอนนี้อาการล่าสุดเนี่ยนะคะ
ก็ภรรยาก็บอกว่าภรรยาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยท้องหกเดือนแล้วนะฮะ
ยังรอให้สามีฟื้นขึ้นมาเจอลูกหลังจากที่มีแพทย์มารักษาอาการของพลทหารคชา
แล้วบอกให้ตนทำใจซึ่งครอบครัวทำใจไว้บ้างแล้ว
แต่ส่วนตัวไม่อยากปล่อยให้เขาไปเนื่องจากแพทย์เคยบอกว่า
ถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วเขาก็จะไม่อยู่แล้ว
แต่ครอบครัวไม่คิดจะถอดเครื่องช่วยหายใจออก
และตั้งใจจะรักษาพลทหารคชาไปจนถึงที่สุด นะฮะ
คุณวันนิสาภรรยาก็ยังกล่าวต่อไปว่าตอนนี้สิ่งที่ให้กำลังใจกันและกันในครอบครัวก็คือ
ธรรมะยึดเหนียวจิตใจและยังไปพึ่งพาศัยศาสตร์ด้วย
เช่นการดูดวงให้พลทหารคชาล่าสุดวันนี้ก็มีการทำพิธีเรียกดวงจิต
ให้กับพลทหารคชาซึ่งในระหว่างนี้จะรอดูอาการอย่างใกล้ชิด
จากนี้ยังกล่าวว่าครอบครัวพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้อาการของคชาดีขึ้น
ส่วนน้าของพลทหารคชาบอกว่าขณะนี้มีอาการปอดติดเชื้อเพิ่ม
ซึ่งแพทย์ได้ห้ามเข้าเยี่ยมเลยห้ามเลยทุกคนเลยเข้าไปไม่ได้เลย
เพราะว่าอาการติดเชื้อรุนแรงถึงขั้นเกือบจะเสียชีวิตแล้ว
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับผู้ป่วยนะคะ
พอรู้ว่าหลานติดเชื้อรุนแรงญาติก็ไม่หลับกันทั้งคืน
เจ้าหน้าที่ทหารได้ไปรับพ่อกับแม่ของเข้มนะชื่อเล่นเขานะฮะ
ให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเห็นว่าดีก็ไปกราบไหว้ที่ไหนเยอะก็ไป
อย่างไรก็ตามทางผอของโรงพยาบาลอนาถมหิดลก็บอกว่า
อดติดเชื้อขั้นรุนแรงอาจจะส่งผลให้หัวใจหยุดเต้น
หมอได้เพิ่มตัวยาที่แรงขึ้นเพื่อช่วยชีวิตพลทหารคชา
เวลานี้ญาติก็รู้สึกไม่สบายใจกันเลย
วันวิตกว่าจะสูญเสียเข้าไปนะคะ
ได้นำเอกสารของแพทย์ไปพบพนักงานสอบสวน
และแจ้งความเพิ่มว่าสามคนนั้นพยายามฆ่าพลทหารคชา
เป็นแค่เพียงทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัส
หลักฐานมีไม่เพียงพอที่จะบอกว่า
ถ้าเขาเสียชีวิตสมมุติว่าวันหนึ่งเขาเกิดเขาเสียชีวิต

ก็ทำร้ายร่างกายสาหัสทำให้เขาถึงแก่ความตายมันจะมีคำ

ทำไมเราเราต้องอ่านข่าวกันอย่างนี้มาตั้ง

ว่าแค่หมั่นไส้แบบว่าอะไรอย่างนี้
ขนาดนี้สามคนลุมหนึ่งแหมถ้าสม
คนก็ไม่ค่อยอยากเป็นทหารกันแล้วนะคะ
พอเวลาได้ยินข่าวแบบนี้กันบ่อย
ผู้ชายจริงสามรุ่มหนึ่งมันก็ ไม่แมนเลย
ก็ไม่แมนแล้วล่ะถูกไหมล่ะ ใช่
ท่านผู้ชมอันนี้อาจจะเอามาใช้ได้ในเวลาที่คุณไปกินร้านก๋วยเตี๋ยว
หรือคุณรู้สึกว่าเคยบ้างไหมว่า
บางทีไปพนักงานเสิร์ฟสนใจกูหน่อย
สนใจหน่อย อยากสั่งแล้วหิวเคยไหม นะฮะ ไม่ใช่อะไร เคยค่ะ
ระบุว่ามีคลิปวีดีโอคลิปหนึ่งเนี่ย
ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียในประเทศฟิลิปปินส์
โดยเผยให้เห็นหญิงสาวรายหนึ่ง
นี่เขาก็เข้าไปนั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารปกติ

เป็นไมค์ที่มีลำโพง ที่มีลำโพงในตัว
ถ้าคุณหาซื้อไม่ได้รู้สึกแกรมมี่เขาจะทำขายแล้วนะฮะอย่างนี้นะฮะ
มีนะ ว่ามีดีแล้ว มีคนขายแล้วนะ

เออ เออ เออ หน้าของคนไทยเด้

คือใช้ไมโครโฟนที่พกมาเองเป็นการส่วนตัวเนี่ย
ประกาศให้พนักงานเสิร์ฟเอามามาเอาข้าวมาเติม
เมื่อกี้ที่แปลเนี่ยเอาบุฟเฟ่

ถูก นี่คือบุฟเฟ่ อ๋อเวลาบุฟเฟ่
เวลาชั่วโมงครึ่งอย่างคุณแม่ไปกินชาบูเนี่ย
คุณแม่โอ้โหถ้าไม่ใช่โต๊ะคุณแม่นะ
บางทีต้องใช้เสียงบางทีต้องเสียงแปดอะ

เสียงแปด ขอกุ้งตัวหนึงค่ะ แล้วทุกวันนี้ แล้วเดินมาไหมเดินมา เดินหนีเลยไหม ทุกวันนี้เอา จริง คือ รำคาญ
ทุกวันนี้คือบุฟเฟ่มันไม่ใช่บุฟเฟ่เหมือนเมื่อก่อน
ส่วนใหญ่วันนี้โลกเรามันเปลี่ยนไปเป็นบุฟเฟ่

แบบว่าบุฟเฟ่แบบว่าเสิร์ฟพี่มันไม่ได้แบบบุฟเฟ่แบบถัด
แต่ก็มันก็ควรจะไม่อั้นใช่ไหมถ้าใช้คำว่าบุฟเฟ่

แต่ถ้าสมมุติคุณเดินเร็วก็คือของในร้านก็จะเปลืองขึ้น

ประกาศเรียกพนักงานเติมข้าวเติมข้าวหน่อย

พนักงานชายรายหนึ่งได้ยินปุ๊บก็เดินเข้ามาหา
เธอนะฮะแต่เขาก็ไม่ได้มีอาการไม่

ในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่มองไปในทางในแง่บวกนะ ไม่มีในแง่ น่ารักดี
ลบกลับมานะต่างบอกเฮ้ยมันคือไอเดียเพราะ
อย่างนี้มันมีขายแล้ว ประเทศจีนเข้ามาแล้ว มี
ยังรู้ที่สำเพ็งมียัง มี เยอะแยะพี่มดดำ
เยอะมาก เสือ ป่าเพียบเลยบางอันเปลี่ยนเสียงเป็นการ์ตูนก็ได้ มีดนตรีด้วยมี เอ็กโค เพราะว่าคนเขาเบอร์ใส่เราจริงๆคุณแม่

อาจจะเสียงเจี้ยวเจ้าเดี๋ยวก็มีตลกก็เล่นบนเวที

ข้างก็เมาส์ก็เสียงดังถ่ายรูปถ่ายรูปกันหน่อย

คือบางทีเราไปกินเราก็รู้สึกแบบอารมณ์เสียคือฉันอยากจะกิน

เดี๋ยวนะถ้าการแก้ปัญหาแบบนี้แล้วทุกคนใช้ไม โดยเฉพาะร้านหมูกระ
แบบไม่ไหวแล้วคือแบบ จริง

คนจะกินคุณแม่แล้วก็มาเบอร์ใส่เราไง
แต่อันนี้เข้าใจอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม

เขาก็ต้องมีเวลาของเขาเวลาเราช่วงทิ้งเวลายาวปุ๊บเนี่ย

จริง เพลงเขาจะเขาจะ จริงดิ

แล้วก็จะพอเรากินอิ่มเร็วมันจะแบบ

จริงเหรอ คุณแม่จริงๆ หนูศึกษาเพราะหนูเป็นกูรูด้านกินหมูกระ
อ๋อถาม หนูศึกษาทุกร้าน
แต่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างทุกร้านมันจะกำลังจะเปลี่ยน
เป็นแบบว่าร้านบุฟเฟ่หมดแล้วเห็นไหมแล้ว

แหมคุณแม่พากันไปทีก็ไม่กินนู่นทีละพันสองพัน

หมูสไลด์ไปรอต่อคิวแล้วต่อแล้วทีเอ้ยกำลังจะเอาเอาอีป้าเลยเอาไปละอีป้าเอาไปละ รำคาญ ที่เด็ดคืออะไรของหมูกระทะ

หมึกเนี่ยแล้วก็หอยต่างเนี่ยต้องหยิบก่อน

วิ่งไปเอาของก่อนเตายังไม่มายังไม่ต้องรอเตาเอาไปเอาของมาก่อนไม่งั้นได้กิน
แต่โอ้โห ตีนไก่ แล้วก็อะไรที่นานาเออไส้กรอกปลาอะไรไม่รู้เหนื่อยคุณแม่คุณแม่ เขาก็มาเสิร์ฟ ปูอัดปูอัด
เชิญค่ะคุณมดดำเอาเลยค่ะเอาอะไรเพิ่มบอกได้นะคะ ไม่ฉันก็ไป
แบบโอ๊ยไปดักรอแบบรอตั้งแต่หน้าครัวตั้งแต่เขาเดินมา แล้วต่อไปที่เธอใช้
ไมโครโฟนไหม ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฉันเห็น ไมโครโฟน จริง ๆ ซื้อมา พี่คะเติมของเลยค่ะ น้ำจิ้มหมดแล้วค่ะ ตอนนั้นแหละ น้ำจิ้ม ไม่เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนมาบอกว่าเอ่อพนักงานเสิร์ฟทุกวันนี้ต้องถ่ายรูปเก่งด้วยเออก็จริงนะเนี่ย เออใช่ จะเดิน เดินถึงโต๊ะเราละใกล้จะนิด รู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเดินมาเธออย่าใจเย็น เรียกเขาถ่ายรูป
มีเขาก็ มี ที่ เชียงใหม่ไงที่ มีใช่ ไหมมีอยู่ ใช่ไหม
รวมมาให้เราเลือกกันแบบจุใจไปเลยนะคุณ
ต้องเรียกว่าง่ายครบจบไม่ต้องเปิดตำราให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะคะ
แต่ละด้านนะคะช่วยคัดสรรเบอร์ให้เราอุ่นใจ แล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ก็ลองคลิกกันเข้าไปดูได้เลยก็จะเห็นเบอร์มงคลครบทุกด้านเลย

เบอร์เสริมดวง สิบสอง ราศีจากไพ่ยิปพยากรณ์จากไพ่ยิปซีโดยอาจารย์คชาชินบัญชร
แล้วก็อันนี้เบอร์นำเบอร์นำโชคผลรวมเลขมงคล
เบอร์มังกรเบอร์หงเสริมดวงเฮงเลขสวยมีครบ
เป็นซิมถอดรหัสพลังตัวเลขโดยอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์
คนนี้เลยคนนี้เลย คนนี้เก่งจริงนิติกิจเนี่ยนะฮะ
จัดให้ครบขนาดนี้แล้วจะรออะไรฮะหยิบมือถือมาให้ไว
ถึงบ้าน สะดวก สบายวันนี้คุณต้องเอามือถือมาสแกนก่อนก็ ซื้อ
ในรอบบินไปเลยแล้วก็ส่งมาเออไม่ต้องไปที่ร้านแล้ว
ช่วงนี้คุณการดังเหลือเกิน คุณการ โอ้ยคุณการ
เขาไม่นับแล้วเหรอ ไม่นับแต่คุณไม่อยากนับไหมล่ะ
หล่ออยู่นะ วอน หล่อเลย
จำหน่ายหรือเสพอย่างเดียวรู้สึกจะโดนเสพอย่างเดียวแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ไหมฮะคุณการตอนนี้แม้กระทั่งจะเลิกกับคุณเสก
ก็ยังออกมาเผยว่าคุณเสกยังไม่ดีขึ้น

แล้วก็เขาบอกมีการบอกแบ่งสมบัติกันหรือเปล่า

เขาบอกไม่ได้แบ่งเพราะสมบัติเป็นของลูกเขาอยู่แล้ว

สแกนเลยได้แล้ว

หลายคนมีคนพูดถึงคุณการเยอะเหลือเกิน

คือคุณการเนี่ยเขาก็พูดถึงอาการของคุณเสก
แล้วอัปเดตอาการล่าสุดของคุณเสกว่า
ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย

ตอนนี้เมียทุกคนเลยทุกเมียเลย

หมอยังตอบไม่ได้ว่าต้องรักษาอีกกี่วันกี่เดือน
ตอนนี้เขาให้รักษาแบบครอบครัวบำบัด

คือลูกลูกของพี่เสกเนี่ยอีกสองคนเนี่ย

แล้วก็ส่วนลูกคนโตเสือเนี่ย

ก็จะเฝ้ากันทุกวันสลับกันไป
เราจะไม่ให้ผู้ป่วยรับข่าวสารอะไร

และเราก็ขอบอกว่าพวกเราและทีมแพทย์ช่วยกันดูแลรักษาเขาอย่างดีที่สุด
ก่อนกล่าวถึงคุณคนที่เสกยังไม่พร้อมจะเจอจงหยุดพฤติกรรมเอาชนะเสกเพิ่งเข้า คน ที่เสกยังไม่พร้อมเจอ เขาพูดอย่างนี้ก่อนกล่าวถึงคน ที่เสกยังไม่พร้อมเจอจงหยุดพฤติกรรมเอาชนะเสกเพิ่งเข้ารักษาได้เก้าวันแปลว่าอะไรวะอ๋อ ใครอะ

แล้วตอนนั้นตอนที่เขาต้องการพวกคุณ

ถึงปล่อยให้เขาเป็นตัวตลก

อีฟติดต่อไปไปทางแม่ก่อน

จึงก็อาจจะพูดถึงเอาตรงนะถ้าแปลแล้วเนี่ยนะ

คงจะพูดถึงทางด้านครอบครัวของคุณเสก นะ

ถึงพยายาม เกินจะที่จะเข้ามาเยี่ยมเขาอะนะ
ไหนบอกไม่สนไม่ใส่ใจไงคะ
เสกไม่ได้กำลังจะตายนะคะ
เขาแค่รับการรักษาไบโพล่า
ยังไม่มีการแบ่งสมบัติ

ไม่ต้องการเจอคนอะไรมากมาย
ถ้าดีขึ้นจะบอกแล้วก็คนไข้บอกเอง
ขณะที่อีฟก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้นะฮะ

โดยมีเนื้อหาบางช่วงบางตอน
ว่าเราอยากให้พี่เสกได้รับการรักษาที่ดีที่สุด
ต้องใช้เวลารักษากี่เดือน

ไม่มีเรื่องรักษาคนไม่ว่าจะเป็นอะไร

เราก็จะรักษาพิเศษให้หายทุกอย่างที่เราทำเนี่ย

อย่าพยายามทำลายความสำเร็จของเราเลย

รู้สึกน้องของคุณเสกเขาก็เป็นนักร้องอยู่นะ

เขาไม่ใช่อยู่วงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ

พี่เสกกลับมาเมื่อไหร่วันนั้นทุกคนคือผู้ชนะ

หล่อนหล่อนหล่อนชำนาญจริงนะแม่แองจี้

น้องเสือมีอำนาจในการเข้าไป
เจ้าของชื่อชื่อเป็นเสือ ชื่อน้องเสือ
แต่ว่าคนที่จะเข้าออกได้ก็มีเสกกับเสือเท่านั้น
ที่เสือพาการเข้าไปได้

ธิดาวานอนนะคะแล้วก็แฟนนุ่ม
คือนายปุญญวัฒน์หิรันเตชะผู้จัดการผับดังเนี่ยนะคะ
ก็โดนร่วมกันในคดีครอบครองยาไอยาอีเพื่อจำหน่ายโดยไม่รับอนุญาต
ก็เดินทางมาสารเพื่อรับฟังคำพิพากษา
ก็สารก็พิพากษาจำคุกนายปุญญวัฒน์เนี่ย
ตลอดชีวิตปรับสองล้านห้าแสน
แต่จำเลยรับสารภาพเลยลดโทษกึ่งหนึ่ง
จำคุก ยี่สิบห้า ปี สี่ เดือน สิบห้า วัน ปรับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
ส่วนคุณเอมมี่นะคะคดีเสพยาจำคุกหกเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท
รับสารภาพคงจำคุก สาม เดือน ปรับ ห้าพัน บาท
ส่วนคดีครอบครองยาเสพติดพิพากษายกฟ้อง
เนื่องจากพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคำให้การของโจทย์ไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่า
นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
เลยรอดไปก็เรื่องนี้ก็เลยรอลงอาญาสองปี
แล้วให้คุมประพฤติรายงานตัวทุกสามเดือนเป็นเวลาหนึ่งปี
และบำเพ็ญประโยชน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทางคุณแม่ก็บอกว่าจะจัดการตามนี้เลยนะฮะ
หลังการพิพากษาเธอก็บอกว่าเธอก็ดีใจมาก
แม้ว่าจะเจอหลักฐานที่บ้านเอมมี่ไม่รู้จริง
ก็ขอขอบคุณท่านผู้พิพากษาที่ให้ความเป็นธรรมกับเอมี่
โดยวันนี้คุณแม่ก็จะรับตัวเอมมี่กลับบ้านเลย

จากนี้เอมมี่อยากทำงานด้านสังคม

ซึ่งในวันพรุ่งนี้เอมมี่จะทำการเปิดใจเวลา สิบ นาฬิกา
ที่มูลนิธิทีมงานทนายประชาชนครับผม
นี่แต่นางอยู่ในคุกรวมแล้วสิบเอ็ดเดือนนะ

เอาช่วงหน้ามาข่าวค่ะคุณนานา
คุณวุ้นเส้นเคลียร์เรื่องคุณใหม่คุณเจน
มีแล้วเหรอช่วงหน้าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ จะได้มี
สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิดใหม่จัดการสิ่งสก
ปกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

มีกระแสออกมาหนาหูมากว่า

ที่คนก็คาดเดากัน

มิกกี้เดอะเฟสเนี่ยได้มาขอดูแลคิวลูกชายตัวเองแบบเต็มตัวแทน
ล่าสุดมีโอกาสไปเจอเพื่อนค่ะ
คนสนิทนะคะแก๊งนางฟ้าอย่างคุณนานาไรบีน่า
คุณแอนอลิชาคุณวุ้นเส้นวิริธิภา

โดย๓คนก็ตอบออกมาบอกว่า
นี่ทะเลาะกับพี่ใหม่เกิดอะไรขึ้น

เป็นเรื่องที่น้องสาวพี่สาวเนี่ยทะเลาะกันปกติเนอะ

คุณแอนก็เสริมบอกว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนด้วย
ทุกคนก็อายุเยอะแล้วก็จะมีน้อยใจกัน

คุณนานาบอกว่าเราไม่มีปัญหาอะไรกัน
อยากให้ทุกคนมองว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องทะเลาะกัน

นานาก็อยากให้ทุกคนคิดและเข้าใจแบบนั้น

คุณวุ้นเส้นบอกพื้นฐานทุกคนก็รักกันอยู่แล้ว

หรือเขาด่านางแบบคนไหนหรือเปล่าเธอไม่เกี่ยวกับ

ก็ถ่ายรูปชุดว่ายน้ำเองเออ

นางเป็นคนบ้านสวยมาก

คือเอาเรื่อง ไม่แต่เขาต้องแต่เขาต้องเขาต้องรักกันมาก
คุณแม่เขาโอบอุ้มกันมาในสมัยนู้นแล้วนั้นก็น่า
คือผ่านเรื่องอะไรมาด้วยกันเยอะอะ
เออนางผ่านวิรกรรมมากันเยอะเนอะ นั่นสิ

ไม่รู้นี่ไง เพราะว่าคิวของเจนนี่ก็อาจจะแบบ

คือเวลาจะรับงานคงงานคู่อย่างนี้หรือเปล่า
เนี่ยเขาบอกเหมือนเรื่องราวเกิดจากแม่ของมิกกี้

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใหม่ดูคิวมิกกี้อยู่หรือเปล่านะคะ

อย่าไปตีให้มันไปไกลกว่านั้นเลย
ถ้าเขาคีฟไว้แค่นี้มันก็จบแล้วแหละนะคะ

คุณวุ้นเส้นบอกให้ระยะเวลาช่วยเยียวยาดีกว่า

ว่าเป็นเรื่องของอะไรเดี๋ยวมันจะไกลว่า
มันจะไกลแล้วก็เป็นปัญหามากเข้าไปอีกเข้าใจไหม
คุณหนูจังไม่เหรอไม่เคยโทรหาฉัน โทรหาคุณแม่

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอางี้งั้นพี่มดไม่ต้องตอบ

ใครอยากรู้พี่ใหม่เขาก็ตอบหมดอะ เขาโทรบอกคุณแม่ไง

เขาไม่เคยโทรหาฉันเลย อ้าว
เอางี้เขาโทรหาพี่ม้าแน่
เอาม้าสิม้าโอ้ม้าฮอส
พี่ม้าได้ยินจากได้มาจากอีกคนนึง
ได้ยินมาจากใครพี่ตือ ไม่ใช่

โยงกันไปต่างดูสิ
เล่าให้พี่ม้าฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไนท์คืนนี้เป็นไงพี่มดสี่ทุ่มสิบนาที
คุณเคยฝันบ้างไหมเขาบอกว่าที่จริงที่ดินที่ดินที่นึงเนี่ย

เรื่องเงินไม่เกี่ยวเลย เรื่องเงินไม่เกี่ยว เขาบอกไม่ใช่เรื่องดูคิว คนจะเข้าใจว่า ไม่ใช่เรื่องดูคิว
ถ้าไม่ใช่เรื่อง คงเรื่องผิดใจกันอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดจะตีกับพี่ปิ๊บพี่ปิ๊ปปี้เนี่ย

อย่างนี้งอนกัน ว่าต้องมีเรื่องของผู้ชายเกี่ยวข้องไหมคะ

พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะมา ไปดูข่าวต่อ
วันนี้พวกเราลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ